เอามาต่อกันที่หนุ่มหล่อผิวขาวหน้าใสคนนี้กันบ้าง

ตอนนี้จรดปากกาเซ็นสัญญากับพี่บอยทะกลเกียร

หล่อขึ้นเนาะนับวันยิ่งหล่อนะคุณเนาะ
ส่วนผลงานเพลงก็ยังไม่หมดฝันนะคะ
ขอไปต่อกับซิงเกิ้ลใหม่แนวอีสานโจ๊ะโดนใจ
โดยได้น้องกาฟิลเจ้าของเพลงฮิตฝนเทลงมามาร่วมฟิเจอร์ริ่งด้วยนะ
ส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวไฮโซเจ้าของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง
ตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีคบกันมาห้าปีแล้ว
เรื่องงานแต่งก็มีคุยคุยกันบ้างแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับค่ายแล้ว
ยังครับยังครับยังครับยังไม่แต่งครับยังไม่แต่งใจครับผม
คงไม่ได้ฝากไข่ขนาดนั้นนะฮะก็ต้องเก็บเงินเก็บเงินแต่งงานดีกว่า
คุยคุยกัน plan ไปเรื่อยๆครับ plan ไปเรื่อยๆฮะก็คุยคุยมีคุยกันแหละแต่ว่ายังยังยังไม่ได้เคาะ อ่าก็น่าจะมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วนะส่วนผลงานเพลงก็น่าจะได้ติดตามเร็วๆนี้